โจรคนนี้ไปขโมยเครื่องครัวภายในวัด
แล้วก็เครื่องสำรองไฟภายในวัดด้วยนะครับ
แต่ปรากฏว่าครั้งแรกเอาไปได้ไม่หมด
ก็เลยทิ้งอุปกรณ์บางอย่างไว้ริมรั้ววัด
และ กะจะกลับมาเอาใหม่ ค่ะ
แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นขอบรั้ววัดเลยนะ
ตำรวจจับได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจสายตรวจสพแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
รวบตัวนายหม่องโปอายุ ยี่สิบสอง ปี

แล้วก็ย้อนกลับมาดูลาดลาวอีกครั้ง

ตำรวจจับกลุ่มตัวเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นายหม่องโปได้ก่อเหตุ
เข้ามาลักทรัพย์สินภายในวัดท่าสายโทรเลข
หมู่สองตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็ได้เข้ามาขโมยหัวแก๊สหุงต้มของวัด

ซึ่งเป็นหัวแก๊สที่ใช้ประกอบอาหาร
ในการจัดงานต่างของวัดของหมู่บ้าน
งานศพงานสาธารณประโยชน์ของวัด
เขาจะใช้ประโยชน์จากพวกแก๊สเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
อกจากนี้โจรยังขโมยเครื่องสำรองไฟฟ้าของวัด
แต่ว่าเจ้าเครื่องสำรองไฟฟ้ามันมีน้ำหนักมาก
โจรรายนี้ก็เลยถอดอุปกรณ์บางส่วนออกไปก่อน
แล้วก็ทิ้งชิ้นส่วนขนาดใหญ่ไว้ที่ริมรั้วก่อน
แล้วก็ใช้บันไดปีนรั้วด้านข้างวัดหลบหนี
ไปกับทรัพย์สินที่โจรกรรมไปได้ครั้งแรก
จากนั้นก็กลับมาดูลาดลาวอีกครั้ง
กะจะเอาไอ้ชิ้นส่วนใหญ่ไปด้วยให้ครบเซตละมั้ง
แต่ถูกตำรวจจับได้นะครับ

เพราะว่าคนร้ายเหมือนรู้นะภายในวัดมีการติดตั้งกล้องเอาไว้
ก็เลยสวมชุดปิดบังอำพรางใบหน้า
แล้วก็เดินวนเวียนไปมานั่งอยู่บริเวณหน้าวัด
ก่อนจะเดินผ่านเข้ามาในวัดแล้วก็ขโมยทรัพย์สินดังกล่าวนะครับ
ซึ่งคนร้ายน่าจะรู้ข้อมูลภายในวัดเป็นอย่างดี
และมีการเตรียมการวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนจะก่อเหตุ